มาดูเรื่องลูกฆ่าพ่อค่ะคือลูกชื่อว่านายสุรชัย
ขโมยปืนมาแล้วก็ไปยิงพ่อเสียชีวิตที่บ้านพัก
เป็นบ้านพักทหารด้วยนะคะที่ลบบุรี
แล้วก็พอพ่อเสียชีวิตเนี่ยตั้งใจจะขับรถข้ามจังหวัด

แต่ว่าโชคดีจริงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเจอตัวมีพลเมืองดีบอกว่า
เจอคนนี้หน้าเหมือนคนร้ายแหละไปกินข้าวอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
เจ้าหน้าที่ไป ไปพอนายสุรชัยเห็นตำรวจตกใจเตรียมจะหนี
ตำรวจล้อมไว้นะคะเห็นท่าไม่ดียิงใส่ตำรวจซะก่อนเลย
ตำรวจก็เลยยิงสวนกลับนายสุรชัยชัยนันอายุ
ก็เลยถูกยิงไปที่หัวกระสุนฝั่งในที่มือที่ต้นขา
หน้าแข้งอาการสาหัสเลยค่ะก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล
นายสุรชัยที่ก่อเหตุเนี่ยคลั่งยาบ้า
คือติดยาบ้าหนักมากเมายาบ้าคลั่งยาบ้าก็เลยก่อเหตุนี้นะคะตอนนี้นายสุรชัย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอินบุรีหมอยังดูอยู่ตำรวจก็คุมเข้มอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ